คุณผู้ชมคะจากในโรงเรียนมาดูพี่โตมาหน่อย
ก็คือรุ่นพี่นักศึกษานั่นเองค่ะ
คือภาพนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักจริง
เพราะว่าเพื่อนนักศึกษาใส่รองเท้าขาดมาเรียนตลอดเลย

เขาก็รวมเงินกันไปซื้อรองเท้าใหม่ค่ะ

โพสต์เรื่องราวของนักศึกษาวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก
รูปที่คุณผู้ชมเห็นคือมีรองเท้าคู่หนึ่งของเพื่อนในห้อง

ขาดจนไม่สามารถสวมใส่ได้แล้ว

คือเขาสนิทกันนะเขาก็จะพูดแบบว่าเนี่ย
พวกกูเห็นมึงใส่ขาดแบบนี้มาตั้งแต่ปวสหนึ่งแล้วนะเพื่อน

ตั้งใจรวมตังค์ไปซื้อรองเท้ามาให้มึง

ใช่ค่ะในโพสต์นี้บอกว่าถึงมันจะไม่แพงมาก
แต่พวกกูตั้งใจให้มึงนะเพื่อน
เพราะกูเห็นมึงดีใจที่ได้มันเพราะกูก็พอใจแล้ว
รู้รู้อยู่ไม่พูดเยอะเจ็บคอ

ดูข่าวนี้แล้วซึ้งนะ
ใช่ค่ะคือเป็นเรื่องราวน่ารัก ๆ เรื่องราวดีๆอะค่ะ ครับ
ชาวเน็ตเขาก็เห็นแบบนี้เขาก็แชร์กัน
เขียนคอมเมนต์ชื่นชมในมิตรภาพดีๆ ของเพื่อนนักศึกษา
ทีนี้ทีมข่าวของเราไปเลยค่ะ
ลงพื้นที่ไปเจอกับหนุ่มคนนี้

คือน้องกัปตันหรือว่านายภูทะเนศเรืองสมบัตินะคะ
น้องกัปตันเรียนอยู่ปวสปี๒
แล้วนี่ดูสิเอารองเท้าคู่ใหม่แบบยังไม่แกะป้ายเลยนะ

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าหูผมดีใจมากเลยพี่

เขารวมตังค์กันซื้อให้ผมรองเท้าคู่นี้ ห้าร้อยแปดสิบ บาท
มาให้แทนคู่เก่าที่ผมใส่จนมันเย็นแล้ว
ส้นทะลุแล้วพี่ก็เห็นภาพ

รองเท้าผมมันขาดมาตั้งแต่ปวชปีหนึ่งแล้วครับ

ซื้อรองเท้านี้มาให้มาให้ผมครับ รู้สึกแบบ ปลื้มดีใจครับผม น้ำตาจะไหลรู้สึกยังไงบ้าง โอ้โห ใส่รองเท้ามาตั้งแต่ปวชหนึ่ง
จนตอนนี้ปวส ปวสสองแล้วนะคะ

พี่รู้ไหมสิ่งที่ผมรู้สึกแบบ
คือเพื่อนเนี่ยรู้ขนาดรองเท้าผมได้ไงอะ

เวลาผมไปลองผมก็ลองสวมดูเลย

แต่เพื่อนรู้แล้วซื้อมาให้ผมผมใส่ได้แบบพอดีเป๊ะเลย
บอกว่าหลังจากนี้นะผมจะหันมาใส่ใจ
จะมาดูแลตัวเองมากขึ้นรวมถึงจะดูแลรองเท้าคู่นี้
จนจบการศึกษาเลยอันนี้น้องกัปตันบอก
บอกว่าถ้าเกิดว่าผมได้เรียนต่อผมก็จะใส่คู่นี้ไป
จะไม่แกะป้ายยี่ห้อรองเท้าออกด้วย
เพราะว่ารองเท้านี้มันมาพร้อมกับความทรงจำที่ดี
โอ้โหคือเขาเป็นกลุ่มเป็นแก๊งที่รักกันเนอะ
เออชอบข่าวนี้จังเลยนะฮะ
ทราบซึ้งและประทับใจมากนะครับ